เดี๋ยวเราจะมาประมวลดูหน่อยนะครับว่า
ภารกิจของเจ้าหน้าที่ในวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตลอดทั้งวันต้องถือว่า
สภาพอากาศนั้นเป็นใจดีทีเดียวนะครับ
ก็มีฝนตกลงมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ส่งปัญหากับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ภารกิจของเจ้าหน้าที่ในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แบ่งเป็นหลายด้านด้วยกันทั้งด้านในถ้ำและด้านนอกถ้ำนะครับ

พื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จากปากถ้ำตรงเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรถึงสามกิโลเมตรจะมีสามแยก
ขวาอย่างที่ท่านเห็นนะครับเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็นด้านดอยผาหมีนะครับ
ตรงด้านนี้นักสำรวจทั้งคนไทยและคนต่างชาติเข้าไปสำรวจพื้นที่แล้ว
ไปได้ประมาณกิโลเมตรกว่านะครับยังไม่เจอทางออกนะครับก็สำรวจได้เท่านี้
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ฝั่งด้านดอยตุง
ท่านผู้ชมครับเป็นภารกิจหลักที่หน่วยซิลจะต้องลุยน้ำดำน้ำไปค้นหาให้ได้
ขณะที่ด้านนอกก็จะสูบน้ำนะครับวันนี้ระดับน้ำภายในถ้ำลดลงนะครับ
จากฝนที่ตกมาน้อย การปฏิบัติการ ภายในถ้ำนั้นเมื่อวานนี้
ระดมเครื่องสูบน้ำมาอีกสี่สิบตัวนะครับเพื่อติดตั้งภายในถ้ำ
สูบน้ำบริเวณหนองน้ำผู้เนี่ยก็ทำด้วยเครื่องสูบน้ำทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ
ก็ไปติดตั้งเอาไว้แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เนี่ย
เรียกว่าพญานาคนะฮะนำมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับเอามาสูบน้ำนะครับ
แล้วก็ยังมีการเจาะน้ำบาดานด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางเข้าถ้ำทั้งสองจุดก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยสามารถขุดเจาะลงไปได้ลึกสี่สิบเมตรแต่ว่าความสามารถในการเจาะของเครื่องเนี่ยทำได้ถึงพันเมตรนะครับวันนี้ก็ถือว่าทั้งเจาะน้ำแล้วก็สูบน้ำทำได้ดีทีเดียว
ปฏิบัติการระบายน้ำทั้งหมดนี้ทำให้ทีมค้นหาภายในถ้ำดำน้ำไปได้ไกลกว่าทุกวันนะครับ
โดยผ่านไปได้ถึงโถงสามซึ่งใกล้กับจุดหาดพัทยาแล้วก็ได้ลำเลียงขวดอากาศนะฮะเป็นถังออกซิเจนที่เอาไปติดตั้งไว้ที่โถงสามเพื่อวางเชือกนำทางเข้าสู่บริเวณสามแยกแล้วก็เดินเท้าต่อไปยังหาดพัทยานะครับ
อีกภารกิจหนึ่งที่ยังไม่ล้มเลิกนะครับแล้วก็ยังไม่ละความพยายามก็คือปฏิบัติการในการโรยตัวสำรวจปล่องเหนือถ้ำ ทั้งทางฝั่งพัทยาแล้วก็ดอยผาหมีนะครับ
เพราะว่าคาดหวังว่าจะพบอีกทางหนึ่งเพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่ถ้ำนะครับโดยการพบปล่องที่อาจจะมีความหวังมากที่สุดก็คือทางดอยผาหมีนะครับ
วันนี้นำโดยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยตำรวจตระเวนชายแดนนะครับได้ ไปกับทางกองร้อยกู้ชีพนเรศวรด้วยนะครับแล้วก็ตำรวจสื่อสารเจ้าหน้าที่กรมอุทยานด้วย
กู้ภัยด้วยแบ่งชุดปฏิบัติการเดินเท้าแล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปทางฝั่งดอยผาหมี
รูปตัวแอลแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยโรยตัวลงไปตามปล่องลึกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร
ก็จะไปเจอพื้นที่ความกว้างนะฮะประมาณหกเมตรด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบกันอยู่นะครับว่า
วันนี้ปฏิบัติการนั้นไปเจอเจออะไรยังไงบ้างนะครับ

นี่คือพื้นที่ต่างที่เจอปล่องนะครับ
อยู่ด้านบนของถ้ำหลวงนะครับบริเวณของฝั่งดอยผาหมีนะครับ
อีกแผนปฏิบัติการหนึ่งก็คือปฏิบัติการสำรวจธรณีฟิสิกส์นะครับ
เพื่อจะขุดเจาะผนังถ้ำนะฮะ
เราจะเจาะผนังถ้ำเนี่ยจากด้านบนนะฮะ
มีสองส่วนด้วยกันทีมแรกเป็นนักวิชาการวิศวกรจากหลากหลายองค์กรสถาบันมาร่วมดำเนินการนะครับ
แต่วันนี้ยังไม่ได้ดำเนินการขุดเจาะเพราะว่ายังอยู่ในระหว่างการใช้เครื่องมือสแกนตรวจสอบบริเวณผนังถ้ำ
บริเวณที่ใกล้กับหาดพัทยาเช่นโดรนแล้วก็เครื่องธรณีฟิสิกส์ต่าง
เมื่อได้ผลสแกนแล้วก็จะนำมาวิเคราะห์ก่อนนะครับ
จึงจะกำหนดพิกัดผนังถ้ำแล้วก็เคลื่อนย้ายเครื่อง
ไปยังจุดที่กำหนดเพื่อดำเนินการเจาะเพิ่มตรงทางเข้าถ้ำ
ส่วนรูปแบบการเจาะนั้นจะเจาะเป็นแนวดิ่งหรือว่าแนวราบ
ต้องรอผลการสแกนมาประเมินอีกครั้งนะครับ
โดยจะหาจุดที่ตั้งเครื่องมือเจาะหินได้สะดวก

เรื่องต้นคาดว่ารัศมีความกว้างของรูที่เจาะ
ประมาณสี่ถึงห้านิ้ว แล้วก็จะใช้กล้องส่องสว่าง

อดเข้าไปด้านในเพื่อที่จะตรวจสอบ
แล้วก็ถึงจะดำเนินการขั้นต่อไปนะครับ
อีกทีมหนึ่งก็คือกรมทรัพยากรธรณีนะครับ
จะสำรวจบริเวณผนังปลายถ้ำนะครับ
เป็นผนังที่อยู่บริเวณปลายถ้ำเหนือหาดพัทยาบีชนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการที่ใช้เครื่องมือสแกนหาพิกัด

โดยการเจาะจุดนี้เนี่ยจะเจาะเพื่อใช้ในการส่งสัญญาณ
หรือว่าหย่อนอาหารลงไปในถ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีทั้งในถ้ำแล้วก็นอกถ้ำนะครับ
นี่เป็นแผนที่ทำกันมาตั้งแต่ที่ทราบข่าวว่าทั้งหมดติดอยู่ในถ้ำนะครับ
ตลอดเจ็ดวันจนถึงวันนี้ใช้แผนนี้นะครับ
ปฏิบัติการกันอย่างต่อเนื่องอย่างไม่ลดละนะครับ